ปิดปรับปรุงไปนานค่ะนานถึงหนึ่งปีทีเดียวนะคะ
กลับมาโฉมใหม่คราวนี้ค่ะก็เอาใจนักช็อปออนไลน์หลายอย่างด้วยกันนะคะ
รวมทั้งยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายกิจกรรมให้เข้าร่วมด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจค่ะ
รูปภาพนับร้อยรูปและสเตตัสที่ดิฉันเคยโพสต์ลงอินสตาแกรมไว้
ภาพแห่งความทรงจำที่อยู่รายล้อมตัวเรา
วิธีการทำนิทัศกาลส่วนตัวก็ทำได้ง่ายๆค่ะ
เพียงแค่ใส่ชื่อไอดีอินสตราแกรมเปิดเป็นสาธารณะไว้
เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถเข้าไปชมนิทรรศการส่วนตัวของเราได้แล้ว
จากเจ้าของนิทรรศการผันมาเป็นนักกีฬากันบ้างค่ะ
ความพิเศษก็คือยิ่งเราออกแรงวิ่งหรือเดินมากเท่าไหร่
ก็จะช่วยเพิ่มปอดของคนกรุงมากเท่านั้นนั่นเองค่ะ
หากวิ่งหรือเดินครบ ห้าร้อย เมตร
เพื่อสนับสนุนในการปลูกต้นไม้เพิ่ม
จากเดิมนะคะ ห้าร้อย เมตร บริจาค สิบ บาท
ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ บาทแล้วค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการตอบคำถามเพื่อหารองเท้าคู่ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรา

โดยนำตัวต่อที่เราสร้างกับมือนี่แหละค่ะ
สร้างเป็นเมืองในแผ่นดินที่เตรียมไว้
เพื่อมอบให้กับมูลนิธิมีชัยวีระไวยทยะ
หรือถ้าซื้อสินค้าก็จะมีการนำเงินบางส่วนไปซื้อของเล่น
เพื่อมอบให้แก่ห้องสมุดประจำหมู่บ้าน
เพื่อให้น้องๆได้มีของเล่นนั่นเอง
โดยกิจกรรมเหล่านี้นะคะก็จะอยู่เพียงแค่สองเดือน
แล้วก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นเองค่ะ
เลือกลายผ้าข้างๆค่ะ และวางบนตำแหน่งที่เขาจัดไว้ให้
แล้วภาพของเสื้อผ้าต่างๆ ชุดต่างๆ ก็จะฉายขึ้นมาบนหน้าจอเทียบกับตัวเรา
หากพอใจชุดไหนก็ปริ้นรูปภาพไปที่ห้องแต่งตัวเพื่อทดลองชุดจริงกันค่ะ
นอกจากนี้ยังสามารถแต่งหน้าทำผมจ่ายเงินพร้อมออกงานได้เลย
ถือเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับขาช็อปในโลกยุคออนไลน์ตัวจริง
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน